ตอนที่มีข่าวดาราโดนขอซื้อขนนู่นนี่นะ

หนูหนูไม่จับพวกนี้มาเป็นประเด็น
ไม่จับสื่อหรือสิ่งพวกนี้มา
เป็นแสงให้ตัวเองมันไร้สาระ
และไอ้ที่ออกมาพูดบ้างไม่ออกมา พูด บ้าง อืม อืมอืม
เพียงเพราะว่าเราพูดทั้งหมดไม่ได้ ใช่
เราปล่อยให้อีกฝั่งหนึ่งทำการบ้านมาล่วงหน้าไม่ได้

ขอโทษจริงๆ พวกหนูถึงยอมโดนด่ากันถึงทุกวันนี้อืม

ไม่เป็นไรให้สังคมด่าว่าไปเลย
ดีกว่าบางคนที่ออกมาพูดตลอดเวลา
แต่ไม่มีหลักฐานอะไรในมือเลย
พวกหนูไปทดลองกันด้วยตัวเองมาแล้ว

พบว่าตกแบบที่คุณหญิงพรทิพย์บอกใช่ไหม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับโทรศัพท์

คุณมีเสน่ห์มากโมวะ

คุณมีเสน่ห์มากนะครับโมแต่ว่าในความมีเสน่ห์หน้าตาคุณก็ดูดุนะ
วันนี้เหนื่อยหรือดุ หรือว่าเป็นธรรมชาติของเรา
เป็นปกติค่ะ แบบแบบนี้อยู่แล้ว ฮะ
พร้อมไฟป่ะ พร้อมไฟมีอะไรพร้อมไฟหมดเลยใช่ไหม ค่ะ เป็นจ
จริงๆหน้าตาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่ไม่ไม่เหรอคะ
มีประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับหน้าตาเราแล้วคนเขามองตีความไปอีกรูปแบบหนึ่งป่ะ

เขาจะมองว่าเราหยิ่ง แรด อะไรอย่างเงี้ยกระ แดะ ไม่หรอก มั้ง
เป็นผู้หญิงแบบเชิดอะไรเงี้ย
แต่คือจริงๆเปล่าเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองด้วยซ้ำ
เวลาแต่งตัวแต่งหน้าทำผมหรืออะไรเงี้ย
ไม่มีการแบบ อันเนี้ยฉันใส่ฉันสวยมั่นใจอะไรเงี้ย

ใช่แต่แต่ด้วยหน้าตาสายตา ลุคของโมมั้งคะครับ
ทุกคนก็เลยมองว่าแบบ อีนี่แม่งอย่างเงี้ย ซึ่งจ

ก็ ห้าวๆตรงๆมากกว่าค่ะ ครับ
เวลาคนเขาชมว่าคุณสวยกับชมว่าคุณเก่ง

น่ารักจริงๆนะเออมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะ มะสิ่งที่พี่จะสนใจก็คือมันคือเรื่องโจ๊กหรือมันคือเรื่องจริงอะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ อ่า
ที่เล่ามาเนี่ยมันสนุกมากนะแล้วมันมองเห็นภาพหมดเลยนะ

ในชีวิตโมเมนาพี่ก็ไม่คิดว่าคุณจะเจอเรื่องราวแบบโอ้โหแบบ อัศจรรย์พันลึกสำหรับความรักนะ

ที่เล่าออกไปได้คือ โมเป็นคนแบบนี้ ถ้าเกิดว่า เราเจอกับตัวเรามีประสบการณ์ และสามารถสอนคนอื่นได้ถึงพูด อืม
ถ้าพูดออกไปแล้วสอนคนอื่นไม่ได้ตัวเองทำไม่ได้จะไม่พูด

ไม่มีประโยชน์ เพราะว่า พูดไปตัวเราก็ทำไม่ได้ พูดไปก็เท่ากับหมา ไม่ พูดดีกว่า ครับอืมอืมอืม
ตอนเด็กๆคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูแบบไหนนะคะที่ทำให้เราแข็งแกร่ง

ที่บ้านหัวโบราณมาก หัวโบราณถึงขั้น อนุญาตให้เจาะหูตอนจบม หก หนูเพิ่งได้เจาะหูโอ้โห
ในขณะที่เพื่อนคนอื่นนั้นเจาะกันวุ่นวายไปหมด
เรื่องเล็กน้อยยัง ต้องม่ หกเลยเหรอ? ใช
อยากมีแฟน เอาใบปริญญามาแลก เรียนพิเศษ ไม่ต้องเรียน เออ
อาจารย์เขาอาจารย์เขาไม่ได้ออกนอกหนังสือที่เรียนอยู่ทุกทุกทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
มันอยู่ในนั้นแหละต้องอ่านหนังสือตำราที่อาจารย์ให้มาอ่านให้หมด
ทุกตีสี่ตีห้าต้องตื่นมาอ่านหนังสือก่อนสอบ
ไม่เคยได้ไปโรงเรียนเอง คุณพ่อคุณแม่ไปรับไปส่งตลอด
แล้วก็ ยิ่งตอนมหาลัยนี่คือขาดชีวิตวัยรุ่นไปเลย
เพราะว่า ไม่เคยไปติวหนังสือกับเพื่อน อืม
ปกติเด็กมหาลัยเลิกเรียนเนาะ แบบ เอ้ยไปเจอที่หอคนนั้นคนนี้ห้อง นั้นห้องนี้ ไม่ได้ไปกลับบ้าน ใช่ ใช่ อ่าอ่าอ่าอ่าอ่า
แล้วก็ เวลาไปร้านชิลหลังมอเนอะมันจะมีร้านเหล้า ใช่

ไปได้แต่แม่ไปรออยู่ลานจอดรถที่ห้าง

ไปเที่ยวกลางคืนได้หัดเที่ยวได้แม่ไปรออยู่หน้าผับ
อย่างนี้เลยค่ะหนูโตมาแบบนี้เลย เป็น
เป็นการโตในกรอบที่อึดอัดหรือ
รู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติ ที่เขาห่วง เราแหละ ตอนเด็กๆเราจะรู้สึกว่าเราอึดอัด
ทำไมมีแม่อย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นเหมือนคนอื่นเลย

แต่ว่า ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันดีแล้ว
วัน หนึ่งถ้าเรามีลูกเราก็จะทำกับลูกแบบนี้แหละครับ

โมอยู่ในสายเซ็กซี่มาค่อนข้างหลายปี

น่าจะชิน เพราะว่ารางวัลต่าง
รางวัลเซ็กซี่ต่างๆ ก็คือหลาอยู่บ้านเต็มไปหมด

ข้อดีของความเซ็กซี่ที่ทุกคนมองนะครับ

เวลาคนเขามองว่าโมอามีนาเซ็กซี่เนี่ย

แต่พอเพศเพศหญิงมองเราก็จะแบบ

หนูจะเฉยๆมากเลยกับการที่ ผู้หญิงมองหนูแบบ อ่า

สำหรับความเซ็กซี่ที่คนภายนอกมองเรา
สังคมภายนอกอาจจะอันตรายสำหรับเราก็ได้

เรามีความหลากหลายมากมันมีคำว่า
โมมีนา มีคนกล้าทำกับคุณขนาดนี้
ไม่กล้าโมบอกแล้วอยู่ที่การวางตัว

ถ้าคุณวางตัวให้เขาไม่กล้าเขาจะไม่กล้า
ถ้าคุณวางตัวให้เขากล้าเขาก็กล้าทำ นั่นแหละค่ะ ครับ ไม่มีเลยเหรอไม่มีใครกล้า ใน ไอ จี คุณก็เล่าก็ไอ้พวกกล้าๆเนี่ยตัวต่อตัวก็ไม่

แต่ในโซเชียลมีเดีย inbox มีไหม มีหนูเห็นทุกขนาดแหละแต่หนูก็ปล่อยผ่านหนูหนูไม่จับพวกนี้มาเป็นประเด็น ไม่จับ สื่อหรือสิ่งพวกนี้มาเ ป็นแสงให้ตัวเองมันไร้สาระ อ่านแล้วก็ปล่อยผ่านอ่านหนูมี มีเกือบร้อยกว่าข้อความที่โชว์ ขเหรอ อืม ค่ะ อืมเออบางคนก็ มีนะ องลับของตัวเองหนูเห็นทุกอย่างเห็นทุกขนาดเห็นหมดละ ทั้งของ
ความขอไอตอนที่มีข่าวดาราโดนขอซื้อขนนู่นนี่นะหนูก็โดนแต่หนูแค่ไม่พูด อืมไม่รู้จะให้ค่าเขาทำไม เออคำนี้ดีนะ ไม่รู้จะให้ค่าเขาทำไม ไม่คิดจะเป็น ข่าวแบบนี้ด้วยซ้ำใช่ มันอยู่ที่การวางตัวผู้หญิงคนไหนโดนก็แสดง
เฉพาะดารานะครับ โยนบาปมาสิ่งเหล่านี้มาให้ผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่หรือแต่งตัวล่อแหลมแต่งตัวโป๊นะครับในฐานะที่คุณเป็นปากเป็นเสียง กลับไปจุดเดิมเลย วางตัวไงอะ เราโมไม่ได้โทษ โมโทษทั้งสองฝ่ายนะ อืม ค่ะ
ถ้าจะให้ฝั่งผู้ชายคือ มีที่ระบายตั้งเยอะแยะอะ ไปข่มขืนคนอื่นเขาทำไม อืม ใช่
ปัจจัยคือหนึ่งคุณคุณเมาอะไรมาหรือเปล่า ควบคุมสติไม่ได้เพราะอะไร
เมืองนอก ที่เขามีแบบ sex shop ต่างๆ เพราะว่าเขาลดอัตราการข่มขืน ใช่ใช่
แต่บ้านเราโมเข้าใจในในประเทศดีว่า เขาไม่โอเค ครับ
ซึ่งคุณผู้ชายแต่ละคนก็ต้องมีวิธีหาทางออกให้ตัวเองได้ อื
มากลับมาใน part ของผู้หญิง สิ่งเร้ามันมีเยอะ สิ่งเร้ามันก็เห็นเยอะ

เวลาเมาแล้วดูดูแลตัวเองได้หรือไม่ได้ ต้อง ทำยังไง แก้ ปัญหายังไงต้องคิดด้วย อื อ ๆ ๆๆครับ
คิดจะออกไปเที่ยว คิดจะออกไปเป็นสิ่งล่อแหลม
ก็ต้องรู้จักวิธีป้องกันตัวเองด้วยเหมือนกัน
ข่มขืนเท่ากับประหารอยากให้เป็นเป็นแบบนั้นนะประหาร

ให้ตายทั้งเป็นอยู่อะ หนักกว่าประหาร
ทำอย่างนั้นเลย ใช้งานไม่ได้ไปเลย

ประหารก็เท่านั้นก็แค่ตายอะพี่แค่ตายเอง

ก็แค่ตายอะ ให้อยู่ทรมานไม่ดีกว่า
เหรอ

คนรอคอยนะครับ มันยาวนานมากมันสามเดือนกว่านะ
มีเป้าหมายหรือว่ามีสิ่งที่เรามองไว้ข้างหน้าไหมครับ
ในฐานะคนที่อยู่วงในเนี่ยมันจะจบยังไงจบเมื่อไหร่
ตอนนี้รออย่างเดียวรอให้ อัยการมีคำสั่งฟ้องลงมาเท่านั้นเองค่ะ ครับ
ระหว่างนี้ก็คือรอ เท่านั้นเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการหาข้อมูลก็ดี
การทำหลักฐานหานู่นหานี่คือพวกหนูทำกันเอง
โดยที่ไม่ได้ไปขอหลักฐานจากฝ่ายไหนมา
และเรามีการคุยกับผู้ใหญ่ ในการกลั่นกรองข้อมูลมาแล้วทุกรอบ ค่ะ
เราไม่เคยคิดกันไปเอง สร้างภาพมโนกันไปเองว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
เรามีข้อสังเกต มีข้อเท็จจริง มีหลักฐาน แล้วเอาไปให้ผู้ใหญ่ดู อืม
หลังจากนั้นผู้ใหญ่จะตีกลับมาหาเราว่าทำแบบนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
พวกหนูทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องทั้งหมด ครับ
โดยอาศัยหลักฐานที่เรามีอยู่ที่พอจะค้นหาได้

ใช่แต่แค่ทำตั้งแต่วันแรกที่เขาหายเลย
เราอยู่ตรงนั้นกันแบบหนูแอนนาฮิปโป พุดเดิ้ลพี่อุ้ย ไอเดนนู่นนี่นั่นทุกคนที่แบบ ครับ
เราจับกลุ่มคุยกันตลอด ซึ่ง
ทางผู้ใหญ่ที่หนูคุยก็เป็นทางกระทรวงยุติธรรม
แล้วหนูก็รู้สึกว่า เออ เราเราไม่ได้ทำอะไรผิด
เพราะว่าทุกอย่างก่อนเราทำอะไรเราปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนทุกครั้ง ค่ะอื

เราไม่เคยทำอะไรกันเองโดยที่ไม่ปรึกษาผู้ใหญ่มาก่อน
มีอะไรที่สังคมไม่ได้รู้ไม่ได้เป็นข่าวแล้วคุณพยายามทำอยู่นะ

ให้ทุก คนตกใจไหมให้ทุกคนดีใจ ไหม มากเยอะมาก ซึ่ง

ทำยังไงก็ได้ให้ให้มันออกมาบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่สุด
ทุกคนไม่ต้องรู้ก็ได้ว่าพวกหนูทำอะไรกันบ้าง
ไม่ต้องมาให้ค่าไม่ต้องให้แสงอะไรพวกโมก็ได้
แต่แค่อยากบอกให้รู้ว่าทำอยู่ตลอด
และไอ้ที่ออกมาพูดบ้างไม่ออกมาพูดบ้าง
เพียงเพราะว่าเราพูดทั้งหมดไม่ได้ ใช่
เราปล่อยให้อีกฝั่งหนึ่งทำการบ้านมาล่วงหน้าไม่ได้

พวกหนูถึงยอมโดนด่ากันถึงทุกวันนี้
ไม่เป็นไรให้สังคมด่าว่าไปเลย
ดีกว่าบางคนที่ออกมาพูดตลอดเวลาแต่ไม่มีหลักฐานอะไรในมือเลย อื

มีหลักฐานอะไรที่มัน มันมาพอจะพลิกคดีได้ไหมพี่ถามด้วยความรัก

มันจะปรากฏเป็นข่าวเมื่อไหร่อะ อ่าตอนนี้

เดี๋ยวจะมีการถ่ายวิดีโอพยานหลักฐานไว้นะคะ

พวกหนูไปทดลองกันด้วยตัวเอง

ทดลองวิธีการตกเรือท้ายเรือเนี่ยเหรอ?

พบว่าตกแบบที่คุณหญิงพรทิพย์บอกใช่ไหม
แล้วมันจะเป็นอีกโฉมหน้าหนึ่ง

พวกหนูบอกกับผู้ใหญ่ตั้งแต่ต้นแล้วว่า
พวกหนูขอเป็นทีมงานเบื้องหลัง

หนูก็ให้ คุณธนกิจเป็นคนออกไปพูด ครับ

หนูก็ให้ผู้ใหญ่เขาออกไปกันเอง
พวกหนูก็จะอยู่ปิดปากเงียบเฉย

พวกหนูทำพวกหนู แค่อยากหาความจริง ครับ
ไม่ได้ทำเพื่อที่จะไปเอาผิดใคร

ให้กฎหมายและสังคมลงโทษไม่ใช่พวกหนู
พวกหนูแค่หาความจริงเพื่อมาพิสูจน์ว่า
นี่คือสิ่งที่พี่เราพบเจอ
เพราะถึงเวลาจริงๆ ไม่มีใครออกมาบอกความจริง
พวกหนูเลยต้องหาความจริงกันด้วยตัวเอง

เราไม่ได้เราไม่ได้สนิทหรือไม่ได้รู้จัก
เพราะฉะนั้นหนูจะไปแค้นไปเอาผิด

หนูแค่รู้สึกว่าความจริงคืออะไร

อยากรู้เท่านี้ จริงหรือเปล่า
ข้อนี้ที่พูดมาจริงเหรอ จริงไหม
พวกคุณทำอะไรกัน เวลาไหน ที่ไหน เมื่อไหร่
ตรงกันกับที่เราค้นหากันหรือไม่

ยังไม่ทราบค่ะ ขอดูก่อน

คุณคิดว่าแตงโมรับรู้สิ่งเหล่านี้ไหม?

กำลังใจทุกคนที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้เนี่ยครับ

หนูหนูหนูจะมีชุดของพี่

ซึ่งหนูหนูหนูได้มา
จากจากที่เอาเสื้อผ้าไปให้พี่ที่นิติเวช

ให้มันเป็นกลิ่นพี่ไว้อย่างนั้นแหละ

หรือเวลาที่คิดถึงเขามากๆ
หนูจะไปจับจับชุดแล้วก็พูด

อย่าห้ามเพราะพี่ห้ามหนูไม่ได้

เขาต้องรู้นิสัยโมเหมือนกันว่า

ยังไงต่อให้ไม่มีใครผิดเลย

วันที่ร่างกายที่

เรารู้สึกยังไงบ้างอะบอกอะไรกับเขาบ้าง รู้สึก
ตอนนั้นรู้สึกว่า จะไม่มีเขาแล้ว ไม่มีเขาแล้วจริง ๆ
ก็ยืนอธิษฐานอย่างเดียวเลยก็
พี่เป็นนางฟ้านะพี่ไม่ต้องห่วงอะไรนะพี่ไปเถอะนู่นนี่ก็
ก็บอกให้เขาแบบ ไปอยู่ในที่ดีดีกว่า
ถ้าอยู่บนโลกนี้มันทรมานมากก็ ไม่ต้องรับรู้อะไรหรอก
เดี๋ยวหาเองความจริงอะไม่ต้องเหนื่อยแล้ว
มันเร็วมากนะครับโม มันเร็ว รวดเร็วชนิดที่แบบไม่มีใครคาดคิด เร็ว
ติหนูเป็นคนมีเซนส์นะ เวลาแบบ อืม
ไม่เห็นว่ะของพี่อะไรอย่างเงี้ย หนูยังไม่เห็นเลยใช่
เจ็บใจตัวเองเลยว่าทำไมวะทำไมวะช่วงต้นปีก็เจอกันออกบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

หนูก็จะมีของของเขาอะอยู่กับอยู่กับหนู

อืม อย่างนี้
ถามด้วยความรักคุณตั้งแต่เขาเสียไป

ว่า ไอ้ล่าสุดเนี่ยฝันหนูถือว่าฝันดีนะ

แล้วแบบ หนูว่าหนูก็เข้าไปกอด

จริงแล้วแบบอารมณ์แบบว่าเออพอแล้วพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม
ไม่กูคิดถึงอยู่อย่างนี้เลย

แต่แต่ลงไปฟัดนางนานมากคือกอด
แต่หนูว่าไปไหนไม่รู้สักอย่างเหมือนหอประชุมใหญ่ๆสักที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แต่หนูเออแต่หนูเจอมันหนูไม่พูดอะไรเลย
หนูรู้หนูคิดถึงอย่างเดียว เท่านั้น ครับ อื

ไม่ต้องบอกก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาเองได้

ได้คุยกับคนบนเรือไหมหลังจากเกิดเหตุการณ์

พี่ติ๊กก็รู้จักมาก็เกือบสิบ
แต่รู้จักคนเดียวไงที่เหลือไม่รู้จัก
ได้คุยไหมหลังจากวันที่เกิดเหตุ
ไม่เคยคุยกันแม้แต่แอะเดียวเลยเหรอ?

คุยกันบ้าง วันที่เจอที่นิติเวชก็คุยกัน

ก็หนูบอกแล้วว่าหนูไม่ได้จะไปเอาผิดใคร
หนูไม่ได้จะไปแบบใส่ความใครว่าใคร

หนูจะคุยกับพี่เบิร์ดเฉพาะเวลาที่
มีข้อมูลอะไรที่จำเป็นที่

หนูไม่เคยไปยุ่งวุ่นวายชีวิตส่วนตัวเขาเลยค่ะ
เขาก็เป็นคนเงียบๆอย่างที่เราเห็นอยู่เนาะ

บังแจ็คตัดต่อจริงๆแล้วมันเป็นคลิป
การสนทนาระหว่างเบิร์ดกับบังแจ็ค
เป็นคลิปสนทนาจริงๆไหมหรือ
ไม่ทราบค่ะ ไม่ทราบเพราะว่า

ไปก้าวไก่เรื่องอื่นในชีวิตเขาอะค่ะ

ถามไม่ได้ไม่ไม่ได้หมายความว่าคิดนะ

หลายคนว่ามองว่าบังแจ็คเป็นผู้ร้าย
อีกคนก็แบบว่าเป็นผู้ก่อการดี
โมไม่ได้มองว่าใครมุ่งร้ายมุ่งดี ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเขาให้ข้อมูล
อะไรที่ดีกับเราได้เราจะขอบคุณมาก

แล้วเป็นกำลังใจให้พวกคุณนะตามหาอยู่สม่ำเสมอใช่ไหม
ในวงการบันเทิงอะ หนูเอาพี่โมขึ้นหิ้งไว้แค่คนเดียวอะ
พี่คิดสภาพดิว่าหนูรักมันขนาดไหน อื
หนูไม่เคยตีเสมอว่าเป็นเพื่อนมันเลยนะ
หนูทำตัวเป็นน้อง หนูทำตัวเป็นบริวารที่ดีของมันตลอดเลย
ค่ะ อืม วันนี้ยังจำ moment เหล่านั้นได้อยู่เลยเนาะ อืม
วันที่เขาอยู่ เนาะ จำวันที่เข้าไปใน ดูโทษนะครับดูศพของแตงโมมะจำวันนั้นได้ไหม ใช่ ใช่ ได้ค่ะ
คิดว่ามันคือเรื่องจริงไหมคะวันที่เข้าไปก้าวแรกเนี่ย
จำภาพนั้นอยู่ติดตา อยู่ไหมครับ เห็นยังไงก็เป็นพี่เราหนูไม่ได้สนใจว่า สิ่งที่หนู เห็นคืออะไรอะไร อืม
หนูบอกก่อน หนูไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรเลย ถ้าเป็นพี่นะ
สุดท้ายแล้ว โมมีนาไม่ต้องตอบไม่ต้องพยักหน้าไม่ต้องยิ้มไม่ต้องอะไรนะครับ
ฟังคำถามพี่เฉยๆ แล้วเราจะจบไปด้วยประโยคเหล่านี้
คดีนี้หลังจากนี้นะครับมันจะเป็น คดีอุบัติเหตุหรือฆาตกรรม

นี่คือคำถามที่คุณไม่ต้องตอบนะครับ